ก็เลยส่งเบอร์มาให้ผมบอกว่าพี่กิจสนะรีบโทรหาคุณหมอพรทิพย์
คุณหมอพรทิพย์จะให้ไปพบบ่ายสองโมงครึ่ง

คุณหมอก็บอกให้รีบมาเลยบ่ายสองโมงครึ่ง
เพราะคุณหมอมีภารกิจด้วยแล้วก็พรุ่งนี้จะไม่อยู่
แต่วันนี้ผมได้ข่าว ทนายกฤษณะบอกว่า
ร่องรอยที่ศีรษะคุณตังโมเนี่ยมันเหมือนกับถูกกระแทก
ตอนแรกเนี่ย มันมีเพื่อนผมส่งส่งภาพที่อยู่บนเรือ
ซึ่งผมไม่ทราบว่ามีรายการอื่นออกไปยัง

แต่เพื่อนผมเนี่ยส่งคลิปตัวนี้มาคือซูมเข้า
ใกล้ใกล้แต่ผมไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีการมีมีการออกออกไปหรือยัง
ภาพนี้ผมยังไม่ได้เช็คข่าวนะครับ มันเป็นภาพที่มองเห็นว่ามีคน ครับ
กำลังเอา ยกมือที่เอาขวดเนี่ยตีตีตีบนศีรษะ ยกมือ
แล้วก็มีอีกเหมือนกับเหมือนกับอีกคนนึงที่โดนตีแล้วเนี่ย
เอามือมาจับจับตรงนี้ไว้แล้วก็มีการดึงกระชากกันลงมา
มันมีภาพที่มันปรากฏอยู่ อ่าเป็น แล้วยังไง ครับครับ ทีนี้ ตอนแรกผมก็
มองมองรอบสองรอบนี้อาจจะยังยังยังเหมือนกับว่ามีจุดไหนอะไร
อย่างเงี้ยแต่พอดูไปเรื่อยมันใช่เลย คือหมายถึงว่าทนาย
กฤษณะเห็นเลยว่ามันเป็นการถือขวดแล้วยกมือขึ้น คือถามว่าคำว่า
ถือขวดเนี่ยมันมันมันมันไม่ได้เห็นเป็นรูปขวดเลยนะ มันเป็นเหมือน อืม
คือเราดูแล้วมันเหมือนมีอะไรฟาดลงไปอะ คือเป็นลักษณะแบบนี้
ครับแล้วพอฟาดขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็พอฟาดลงเหมือนกับโดนหัว
แล้วเหมือนเหมือนมีคนเอาเอามือจับหัวไว้ที่โดนฟาดเนี่ยแล้วก็มีการดึงกระชาก
กันลงมาก็เลยเชื่อว่าคุณตังโมจะต้องถูกทำร้ายก่อนอย่าง
ตรงนี้เนี่ยผมคงจะจะขอเก็บเป็นเป็นรูปคดีผมกันแล้วกัน